สำหรับการแถลงการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้
และอย่างที่บอกไป ชาวเน็ตทั่วโลกต่างก็ไปแสดงความคิด เห็น ครับ ค่ะ
แต่มีชาวเน็ตคนไทยไปแสดงความคิดเห็นที่ไม่เหมาะสมก็มี

จนทำให้ เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับชาวเน็ตคนไทย ครับ

เราไปดูรายละเอียดการแถลงข่าวในประเด็นนี้จากทางสหรัฐอเมริกากันค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย
มูลนิธิวิทยาศาสตร์แห่งชาติสหรัฐอเมริกา
ได้แถลงถ่ายทอดสดการค้นพบคลื่นความโน้มถ่วงเป็นครั้งแรกของโลก
ชาวเน็ตทั่วโลกเข้าไปชมกันเป็นจำนวนมาก
รวมไปถึงชาวเน็ตคนไทยบางรายเข้าไปฝากร้านค่ะ
ไปแสดงความคิดเห็นไม่เหมาะสมก็มีนะคะ
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมาก
ส่วนใหญ่บอกว่าเป็นการกระทำที่ไม่สมควร
อับอายเป็นอย่างยิ่งต่อสายตาชาวโลก
ที่รับชมไปพร้อมๆกันในเวลาดังกล่าว
หลังแถลงจบชาวเน็ตก็พากันทึ่งกับความคิดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
ซึ่งเคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่เมื่อร้อยปีก่อน
ว่าในจักรวาลมีคลื่นความโน้มถ่วงดำรงอยู่
กระทั่งเวลาผ่านมาถึงปัจจุบัน ได้มีการค้นพบคลื่นดังกล่าวจริงๆ ต่างก็พากันสงสัยค่ะ ว่าทำไมไอน์สไตน์ถึงคิดค้นทฤษฎีนี้ขึ้นมาได้ตั้งแต่เมื่อร้อยปีก่อน
ก็ได้ทำภาพจำลองเผยแพร่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะ
จากหลุมดำคู่มารวมตัวกัน
ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ก็ได้ร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วยบอกว่า
นี่เป็นการจำลองที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา
และเป็นการจำลองที่ถูกต้องด้วยค่ะ